ดาห์นี้น่าจะต้องตามกันต่อเนื่องเลยก็คือ
อดีตผู้สมัครสสพรรคไทยรักษาชาติเนี่ย
นั่งทำงานอยู่ในปั๊มแล้วก็โดนคนร้ายบุกเดี่ยวเข้ามา

แต่วันนี้ครับเรามีวงจรปิดหลายมุมให้ดู
นี่เป็นวงจรปิดในปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุ

จะเห็นนายมานพเสถียรเขตอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นเจ้าของปั๊มแล้วก็เป็นทนายความ
และยังเป็นอดีตผู้ สมัครสสไทยรักษาชาติโอ้โห

แล้วคนร้าย พอยิงปุ๊บครับ

นี่ตรงเข้ามายิงจน
นายมานพล้มลงต่อหน้าครอบครัว
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
ส่วนคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
เหตุเกิดวันจันทร์ที่ผ่านมา สิบห้า สิงหาคม

ร้านขายของชำมันจะอยู่ห่างจากปั๊ม

จะเห็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านก่อนนี่

ส่วนวงจรปิดของบ้านอีกหลังหนึ่งครับ

เห็นคนร้ายขี่ผ่านไปช้าครับ
แล้วก็เลี้ยวเข้าไปก่อเหตุ

คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์

จากวงจรปิดเนี่ยทำให้แกะรอยครับ
เจ้าหน้าที่แกะรอยจนไปพบกับ

แล้วก็ห่างจากปั๊มไปเกือบ

ภรรยาของนายมานพผู้เสียชีวิตบอกว่า

ก่อนที่คนร้ายจะขี่รถเข้ามาก่อเหตุ

ส่วนสาเหตุครับเธอยังไม่แน่ใจ
เพราะว่าสามีก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย

ซึ่งท่านเป็นอดีตนายกอบตหนองตะพาน
และยังเป็นอดีตผู้สมัครนายกอบตหนองตะพัน

แต่ตอนนั้นแพ้การเลือกตั้งครับ ครับ
แล้วก็มีการไปหาหลักฐานนะ
หาหลักฐานว่าอีกฝ่ายที่ชนะเนี่ย

นี่หรือเปล่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สามีเธอถูกยิง

ตัวสามีเนี่ยนะมีภรรยาหลายคน

สาวผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตะบนบ้านค่ายเนี่ย
พุ่งเป้าไปที่เรื่องการเมืองท้องถิ่นครับ
เพราะว่าน้องชายและครอบครัวทำงานด้านการเมืองมาตลอดเลย

และการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่มันรุนแรงด้วยเล่นกันหนัก
ซึ่งสามีของตัวเองเมื่อครั้งเป็นนายกอบตบ้านค่ายเมื่อสี่ปีก่อน
ก็เคยถูกประกบยิงเหมือนกันนี่

พอทราบข่าวแบบนี้เลยไปพูดคุยกับนายอดุล
คนที่ภรรยาผู้ตายเนี่ยอ้างถึง
มองว่าเรื่องที่มีการยื่นต่อกกตเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย
ไม่น่านะไม่น่าจะเป็นสาเหตุถึงขั้นต้องมาฆ่ากัน
เพราะเรื่องยังยังอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบครับ ค่ะ
ส่วนนายกอบตหนองตะพานที่กำลังตรวจสอบว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยนะ

เขายืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะตัวเขาเองยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำครับว่า
คนที่มายื่นร้องเรียนตัวเองเนี่ยเป็นใคร
ส่วนทางคดีตำรวจตั้งไว้สามประเด็น

น่าจะเป็นประเด็นขัดแย้งส่วนตัว

หรืออาจจะเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นครับ
ระหว่างนี้ยังอยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายอยู่นะฮะ